นักสะสมสแตมป์นะครับซึ่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาสะสมสแตมป์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาอย่างต่อเนื่อง
นักสะสมสแตมป์คนนี้บอกว่าสุขใจทุกครั้งที่ได้สะสมสแตมป์เพราะว่าได้เรียนรู้พระราชจริยวัตรแล้วก็พระราชกรณียกิจของพระองค์นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
เพราะดวงตราปรายศนียากรบอกเล่าพระราชจริยวัตรอันงดงามขณะพระองค์ทรงผนวด
เรื่องราวเล่าผ่านภาพบนตราปรายศนียากรชุด
ฉลองวันพระราชสมภพ แปดสิบ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดที่สอง
เป็นชุดที่เจนวิทย์ประทับใจมากที่สุด
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราได้มีโอกาสบวชที่วัดบวรนิเวศเหมือนกัน
นะครับ ก็ได้ มีโอกาสชมภาพ พระราชกรณียกิจขณะที่ทรงผนวดนะฮะ
ก็มีความ ประทับใจนะครับ
ที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วน
ราปรายศนียากรชุด ฉลองวันพระราชสมภพ แปดสิบ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดที่สอง
ใช้เทคนิคการผลิตด้วยฟอยโฮโลแกรมสีทองสามมิติ
ส่วนบริเวณคำบรรยายใช้ฟอยล์ทองคำแท้ ยี่สิบสอง กะรัตดูนูน
เป็นครั้งแรกที่รวมเอาเทคนิคทั้งสองมาไว้ในสแตมดวงเดียวกัน
เล่าเรื่องราวทุกช่วงวัยของพระองค์
เมื่อครั้งทรงพระเยาว์จวบจนฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
เจนวิทย์ผูกพันกับการสะสมดวงตราไปรษณียากรมาราว ยี่สิบ ปี
เขาคิดว่าตราปรายศนียากรเหล่านี้ควรค่าแก่การเก็บรักษา
เพราะผ่านการคัดเลือกอย่างดีที่สุดก่อนนำมาจัดพิมพ์
และคุณค่าที่ไม่อาจประเมินค่าได้
คือพระราชกรณียกิจที่ถ่ายทอดผ่านดวงตราปรายศนียากร
ปวงชนชาวไทยได้จดจำ
และน้อมนำมายึดปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
อย่างเวลาเราเห็นนะครับเป็นภาพพระราชกรณียกิจ บนดวงสแตมป์เนี่ย
เราก็จะทำให้เราเกิดความสนใจที่จะไปศึกษาค้นคว้าต่อนะครับ
เพราะว่าภาพที่นำมาอยู่บนสแตมป์เนี่ยเป็นภาพที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับ
เป็นภาพเป็นสิ่งที่เป็นพระราชกรณียกิจที่ที่มีความสำคัญนะครับ
เราก็จะไปศึกษาค้นคว้าต่อว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ย
ช่วยกับช่วยเหลือประชาชนชาวไทยยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะเช่นเรื่องของโครงการทฤษฎีใหม่นะครับ
หรือว่าเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ

ผมมองว่าถ้าถ้าไม่ไม่นับเงินตราแล้วนะฮะ
ที่เป็นทางการที่มีโอกาสที่จะเป็น
มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน

แล้วก็เรียกว่าเหมือนสแลมเนี่ย
สามารถนำไปใช้งานฝากส่งจดหมายได้จริง
เจนวิทย์เป็นอีกคนหนึ่งที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ด้วยการใช้จ่ายอย่างสมฐานะ
เขาบอกว่าเขาภูมิใจในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเก็บรักษาดวงตราปรายศนียากร

ของพระองค์ทุกดวงเอาไว้อย่างดีที่สุด
เพื่อสืบทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
เคมิกาพรมพันธ์ใจ ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน